สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ คุณผู้ชมหายเหนื่อยกันแล้วหรือยังคะ หลังจากได้หยุดยาว สี่ วันเต็ม แต่ที่ไม่หายเหนื่อยเลยนะคะ แล้วก็ที่ไม่มีวันเหนื่อยด้วยก็คือฝนค่ะ ฝนตกทุกวันนะคะ เรียกได้ว่าตกไม่เว้นวันเลย โดยเฉพาะในระยะนี้นะคะ พื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือภาคอีสาน

นั่นก็คือเกิดจากมรสุมฝนประจำฤดูนะคะที่พัดปกคลุมประเทศไทย
นอกจากนี้ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะคุณผู้ชม
ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและลาวตอนบนนะคะ
ทำให้ประเทศไทยของเราในระยะนี้มีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อาศัยอยู่ สาม พื้นที่ดังกล่าวนะคะ
ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมกันไว้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะสหรัฐอเมริกาในช่วงนี้นะคะ
ต้องเผชิญกับภัยพิบัติที่ถาโถมเหลือเกินคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เกิดน้ำท่วมนะคะแต่ล่าสุดค่ะ
รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐต้องเผชิญกับไฟป่า
ที่ลุกลามไปยังย่านบ้านเรือนของประชาชน
ทำให้มีบ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งล่าสุดไฟป่าก็ได้กินพื้นที่ไปมากกว่า ห้าสิบ ตารางกิโลเมตรแล้วค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ